ไปดูคลิปอุทาหรณ์นะคะกรณีที่รถกู้ชีพรถกู้ภัยเขาเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อขอทาง

เอาจังหวะที่รถขอทางเนี่ยเขาทำความเร็วเปิดทางก็ขับตาม
ให้คุณผู้ชมไปดูนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
คลิปจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพแม่ปิงเมืองเชียงใหม่

ในคลิปก่อนเกิดเหตุ

ขับด้วยความเร็วกำลังจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย

อยู่ที่บริเวณถนนเจริญเมือง
บลหนองป่าครั่งอำเภอเมืองเชียงใหม่
ขับตามหลังรถกู้ภัยมาด้วย

พุ่งชนรถจักรยานยนต์
โดยผู้ขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าที่กู้ภัยก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้น

ก็หักหลบมาชนรถที่จอดอยู่เลนส์ฝั่งตรงข้ามอีกค่ะ
ทำให้รถยนต์ที่จอดริมถนนได้รับความเสียหาย
ด้านหน้ารถเนี่ยพังยับหลายคันนะคะ
มีทั้งรถยนต์สี่คันรถจักรยานยนต์อีกสองคันด้วย
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวนคู่กรณี

นั่นไงพุ่งมาเร็วแล้วชนจักรยานยนต์ก่อน
แล้วเสียหลักเลยไปชนอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ

ก็ตำรวจจะมีการรวบรวมหลักฐาน
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปด้วยค่ะ